คลิปนาทีชีวิตต้องเรียกว่านาทีชีวิตจริง
เพราะรถกระบะอีซูซูอยู่เลนขวา
อยู่มาฉลับแล้วก็มาเฉียวกับรถคันที่ติดกล้องหน้ารถ
หลังจากนั้นรถกระบะไปต่อยังไง
ให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะระทึกจริงนาทีชีวิตจริงนี่
ใช่จังหวะ นี้ แล้วพุ่งข้ามเกาะกลางไปแบบนี้ คันนี้ ฮะ
ไปอย่างเร็วเลยคุณไปชนรถอีกเลนนู้นนะฮะ
ขาวอะค่ะ ใช่ครับส่วนรถที่ติดกล้องหน้ารถ
มีผู้หญิงเป็นคนขับเธอประคองสติไว้ได้ดีมากเลยนะฮะ ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนมิตรภาพหนองคาย
ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
กล้องหน้ารถของผู้หญิงที่เป็นคนขับคันนี้
จับภาพนาทีชีวิตขณะที่กระบะอิซูซุหักท้ายมา
แล้วก็มาเบียดมาเฉียวหน้ารถยนต์ของเธออย่างจัง
เธอก็ตกใจร้องเสียงดังลั่นรถนะฮะ
ส่วนรถกระบะอีซูซูคู่กรณีนู่นเสียหลักเลยนะฮะ
ข้ามเกาะกลางแล้วก็เกือบจะพุ่งชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่อยู่เลนนู้น
ซึ่งอุบัติเหตุทั้งหมดนี้เกิดขึ้น
ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด วินาที
ดูจากเวลาของกล้องหน้ารถคันนี้ไว้นะฮะ

ก็เอามาโพสต์ไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ทีมข่าวของเราสนใจคลิปนี้นะคุณนะ

เล่าให้ฟังบอกว่าเธอทำธุระเสร็จ

และทีนี้ก็มาเฉียวมาฉลับชนกับรถของเธอ
พยายามตั้งสติประคองพวงมาลัย
ไม่ให้รถสะบัดไปตามแรงชนนะครับ
แล้วก็จอดข้างทางได้อย่างปลอดภัย

ส่วนหนึ่งมาจากหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ดู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอบูชาไว้หน้ารถคุ้มครองนะฮะ
แต่ว่ารถกระบะอิซูซูคู่กรณีนู่น
ไปนู่นเลยคุณ ไปต่อจนไปชนคันอื่น ใช่ค่ะ
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเขาขับไปต่อเลย
คือเขาไม่ได้แบะไม่ได้เบรกหยุดรถหรืออะไรเลย
มันจะอยู่จากฝั่งคู่ขนานด้านนี้ ไปสุดฝั่งคู่ขนานด้านนู้นเลยนะคะ
เขาขับย้อนสวนสวนไปเลยอะค่ะ
เพราะหัวรถเขาหันไปทางไปทางนู้นน่ะ

ฝั่งหนึ่งอะ ขับไปเรื่อยๆ ค่ะ

เขาก็คือยางแตกแม็กแตกก็คือโชคแตกมันมันขับได้ไม่ไกลหรอกค่ะมันก็คือมันต้องหยุดอะรถรถมันไปต่อไม่ได้แล้ว เนี่ยฮะ
อย่างที่คุณนัทเล่าให้ฟังบอกโอ้โหฝั่งนู้นเขายังขับต่ออีกนะคุณนะ

สุดท้ายไปต่อไม่ได้เพราะรถเขาคงไม่ไหวนะฮะ
คนขับรถคันนั้นนะเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเป็นคุณลุงแล้ว
ตกใจฮะก็หลบหนีไปไหนต่อไม่ได้แล้ว

คุณนัทเนี่ยก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพจหนะครับ
เพราะว่าคู่กรณีคุณรถเขาก็ผิดกฎหมายด้วย
ขาดการต่อทะเบียนแล้วก็ไม่มีประกันนะครับ

บอกว่าปลอดภัยดีแล้วนะฮะ